ลูกทรพีกรรมตามสนองนะคะที่นครศรีค่ะมีผู้ชาย
ตีแม่แต่สุดท้ายโดนพ่อใช้ไอ้ตัวขาโต๊ะเนี่ย
ฟาดหน้าสวนกลับตายค่ะ สุดท้ายตัวเองตายนะคะโอ้โห
จะทำร้ายพ่อกับแม่แต่ตัวเองก็โดนพ่อตีกลับ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสักประมาณตีสองนะคะ
ตีสองของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงแบบโอ้โหใกล้จะเช้าเลยนะคะ
ในพื้นที่ตำรวจสภ.ทุ่งสงค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
จนกระทั่งเสียชีวิตในบ้านพัก
ในพื้นที่บ้านสหกรนิคมตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพศพคนตายนี่นี่นี่ลูกทรพีนะคะจะทำร้ายพ่อกับแม่ก่อน
บริเวณหน้าบ้านตำรวจตรวจสอบดูพบศพนายสิทธิศักดิ์ค่ะ
วัยสี่สิบสองปีคนนี้เลยนอนตายอยู่หน้าบ้านนอนหงาย
สภาพใบหน้าเนี่ยใต้คางมีบาดแผลจากการถูกตีด้วยของแข็งเลือดไหลโกรกเลยนะคะ
ในมือขวายังคงกำไอตัวอาวุธที่จะใช้ตีแม่อยู่เลยกำเหล็กแหลมค่ะ
แล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่บริเวณแบบโอ้โหหน้าบ้านอะเพราะว่าเขานอนตายอยู่ที่ตรงนี้แหละ
ทีนี้ตัวคนก่อเหตุนะคะอย่างที่บอกกันไปว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพ่อของเขาเอง
นายจำเนียนแก้วหัวไซไปหกสิบเอ็ดปีหลังก่อเหตุก็หายตัวไปแล้วนะคะ
เอาจริงนะเชื่อว่าคุณพ่อก็คงไม่อยากจะฆ่าลูกหรอกนะคะ
แต่ว่าลูกอะก็จะตีแม่จะทำร้ายแม่ก่อนสุดท้ายพ่อก็ต้องสวนกลับแบบนี้แหละ
แล้วตอนนี้คนก่อเหตุที่เป็นพ่อเนี่ยยังหลบหนีไปอยู่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนางหนูผ่องวัยห้าสิบแปดปีแม่คนตายให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ค่ะ
ลูกชายคนดีคนเดิมคนนี้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกินเหล้าขาวคนเดียว
ดื่นลูกทำไมมาก่อกวนอารวาสรำคาญเหลือเกิน พ่อแม่ก็เลยเดินออกมาตักเตือน
บอกว่าลูกเบาหน่อยสิเมาแล้วเบาได้เบาหน่อยแล้วกัน
สุดท้ายลูกชายไม่พอใจค่ะเดินออกมาผลักอกพ่อ
ผลักอกพ่อไม่พอหยิบเหล็กแหลมแบบนี้จะแทงพ่อ
สุดท้ายพ่อก็ต้องมีการคว้าขาโต๊ะที่หัก
ฟาดหน้าลูกชายไปทีหนึ่งโอ้โหน็อกเลยนะคะ

แต่ตอนนั้นเขายังไม่ตายนะคะคุณผู้ชม
ตัวลูกชายตัวดีคนดีคนนี้ก็เดินออกไปหน้าบ้าน
กะว่าจะไปนอนพักสักหน่อยเลือดไหลเต็มหน้าเลย
สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะทางด้านของตำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ก็เข้าตรวจสอบดูแล้วก็คาดว่าตัวคุณพ่อเขาเนี่ย
อาจจะหลบหนีไปเพื่อตั้งสติก่อนหรือไม่อย่างไร
ทางครอบครัวก็พยายามที่จะประสานให้เข้ามามอบตัวกันต่อไป
หลังจากนี้คงจะมีการเตรียมออกหมายจับนะคะ
แล้วก็สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าตัวคนตายเนี่ย
ลูกชายทรพีคนนี้ค่ะมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อนด้วย
แล้วก็เคยเข้ารับการบำบัดเมื่อปลายปีที่แล้ว
พิษภัยยาเสพติดอีกแล้วค่ะไหนจะน้ำเมาเปลี่ยนนิสัยอีกนะคะ
เอาแต่ดื่มเหล้ากินเหล้าเมาอันนี้แม่บอกนะ
เอาแต่ดื่มเหล้ากินเหล้าเมาตลอดมีปากเสียงกับคนในบ้านนะคะ
สุดท้ายก็มาตายอย่างอนาจแบบนี้

แต่จริงเชื่อว่าพ่อคงไม่อยากฆ่าหรอกนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าจะตัดสินใจมอบตัวเมื่อไหร่อย่างไร